ต่อเนื่องกันที่เรื่องป่านะคะ แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่จังหวัดน่านป่าน่านนั่นเองนะคะ
ตัวเขาเองก็ลงพื้นที่สำรวจเขาหัวโล้นที่จังหวัดน่านเหมือนกัน
เขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการประกันราคาข้าวโพดค่ะ
ก็ดีเจสุฮาริสโพสต์เอาไว้ยาวเหยียดเลยนะคะ
บอกว่าประมวลภาพและความรู้จากการสำรวจพื้นที่จริงที่น่าน
ก่อนการวางแผนช่วยเหลือปลูกป่าตามที่ได้ให้วาจาไว้
ภาษาอาจจะดูรุนแรงบ้างตามความรู้สึกและข้อมูลที่ได้
สิ่งที่เราฝันอยากทำในจอคอมและภาพต่างนั้นในความเป็นจริง
ระบบที่ล้มเหลวกำลังกลืนกินทุกสิ่งอย่าง
ถ้าไม่ทำอะไรก็เตรียมที่จะแยกกันทั้งประเทศได้เลยครับ
ช่วยกันแชร์เยอะมีการไล่ลิสต์มานะคะ

ข้อแรกทุกอย่างมันเริ่มมาจากการประกันราคาข้าวโพด

การทำลายล้างก็เลยเร็วกว่าการควบคุมดูแล
ข้อสองชาวนากำลังป่วยจากสารพิษ
จากการกู้นอกระบบวนเวียนไปทำลาย

ข้อสามชาวนาไม่อยากปลูกข้าวโพด

ข้าวโพดคือคำตอบได้เงินแน่

ชาวนาพร้อมเลิกปลูกข้าวโพด
ถ้ามีอะไรที่มีรายได้สูงกว่า
แล้วอะไรล่ะที่มันมีรายได้สูงกว่า
ข้อห้าผิดไหมที่ลุกป่า
ผิดสิแต่คนข้างทำหน้าตาเฉย
มีบ้านมีรถมีเงินใช้กู้เงินง่าย

ข้อ หก ปลูกป่าไม่ใช่คำตอบเดียว
ระบบแย่นี่แหละที่มันเป็นของที่ไม่ดีของจริง

ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ข้อเจ็ด หนึ่งล้านไร่เฉพาะจังหวัดน่าน
ที่น่านวิกฤตก็เป็นเพราะว่าทุกคนปลูกข้าวโพดทุกอำเภอ
พอทำที่นั่นเสร็จที่อื่นก็แก้ได้
ข้อ แปด น้ำจากน่านคือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าพระยา
ลองคิดสภาพดูแล้วกันว่าเวลาที่มันแย่

ข้อ เก้า เขาหัวโล้น ชะน้ำ แร่ธาตุ
และชีวิตทุกสิ่งอย่างออกไปกองรวมที่อื่น
เขาจะพังทลายดินถล่มและถ้ามีฝนมากเข้ามา
น้ำก็จะพุ่งตรงเข้าบ้านเราทันที
ข้อสิบข้าวโพดหนึ่งไร่ใช้ยาค่าย่าสองลิตร
มีเป็นแสนเป็นล้านล้านลิตรที่ปกคลุม
ไหลมาเข้าท้องเรานี่ยังไม่นับปุ๋ยเคมี
ข้อ สิบเอ็ด ค่ะ ปลูกป่าทำได้หลายอย่าง
วรรณเกษตรหรือป่าผสมคือทางออกที่แท้จริง
สงวนป่าทำกินที่สวยงามทำอย่างไรก็ได้
ขอพื้นที่คืนโดยให้เขายังมีการทำกิน

ข้อ สิบสอง ระบบนิเวศบางที่มันพังไปแล้ว
เราต้องช่วยกันสักพักช่วยเติบโต
ให้การเติบโตของป่าธรรมชาติรวดเร็ว
แต่ไม่ใช่ทุกที่ที่เราจะต้องไปช่วย

วิชาการมากเกินไปก็ไม่ได้เริ่มอะไรสักอย่าง

เริ่มแล้วก็ทำก็ปรับไปเรื่อยดีกว่าไหม

รัฐบาลก็ทราบปัญหาดีว่าไม่ได้อยู่ที่ปลูกป่า

วนกันเรื่องว่าเป็นความรับผิดชอบของใคร

กำลังแย่แล้วจริงถ้าไม่มีใครทำอะไร

แต่เราก็จะทำเท่าที่กำลัง
และสติปัญญาพอมีอยู่
ลงท้ายเขาชอบมีกิมมิกลงท้าย

ก็เรียกว่าเขียนกันยาวเหยียดเลย

ที่เป็นตัวตั้งตัวดีในการที่จะทวงคืนผืนป่าน่านครั้งนี้ค่ะ